อะผมพาไปดูกันต่อที่ฉะเชิงเศร้า
เซียนสนุกเกอร์อายุสี่สิบปีเขาก็ไปแทงสนุก
ไปเจอเด็กอายุสิบเอ็ดปีก็ไปแทงเหมือนกัน
ก็เลยท้าเด็กแข่งกับพี่ไหมล่ะ
หัวเสียเอาไม้คิวตีหัวเด็กหัวแตกเลย

นี่ฮะสภาพเด็กคนนี้หัวแตกแบบนี้เลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองตุลาคม
เด็กชายที่หัวแตกคือเด็กชายธนเดชอายุสิบเอ็ดปี

จริงแล้วเด็กไม่ควรจะเข้าไปที่แบบนี้นะครับ
อันนี้มันคือร้านสนุกเกอร์ไม่ได้มีเลขที่
อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเศร้า
แล้วก็มีเซียนสนุกเกอร์หนุ่มใหญ่คนหนึ่งอายุสี่สิบปี
ก็เข้าไปพนันแข่งกับพี่ไหมล่ะน้อง
อย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเล่นไปเล่นมา
ฝ่ายหนุ่มใหญ่ที่ว่าเป็นเซียนสนุกเกอร์เนี่ย
แพ้เด็กคนนี้ครับแล้วก็ผ่าน
คว้าไม้คิวตีหัวเด็กชายธนเดชจนแตกเป็นแผลใหญ่มาก
แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ตัวคนที่ก่อเหตุไปเล่าให้กับภรรยาฟัง

พากันไปที่บ้านของเด็กชายธนเดชไปเจอแม่ของเขาชื่อว่านางภัยพันนีไปขอโทษครับ ไปขอโทษแล้วก็ไปยอมรับ
ผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยสามีก็กลับไปเล่าให้ฟังที่บ้านว่าไปตีหัวเด็กมา
แต่ถามย้ำว่าทำเด็กทำไมเขาก็บอกว่าเอาเด็กมันยั่วโมโหก่อนอะ
มันก็เลยแบบของขึ้นบันดาลโทษะขึ้นมาแล้วก็ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ว่าหลังก่อเหตุแล้วรู้สึกสำนึกผิดไปตีหัวเด็กมาอยากจะไปขอโทษ
ก็เลยให้เมียพาไปนะพร้อมกับนำเงินไปหนึ่งหมื่นบาทไปมอบให้เป็นค่าทำขวัญแล้วก็ค่ารักษาพยาบาล
จริงแล้วครอบครัวของคุณหนิงกับคุณประสานเองก็บอกว่าไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายนะ
เงินที่หาได้ที่เอาไปให้เด็กคนนี้เอาทองที่ใส่อยู่ไปขายนะหามาช่วยชดใช้เยียวยาเขาก่อนแล้วก็ขอโทษแทนสามีที่ก่อเหตุลงไปนะฮะ
ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีทางด้านของกำนันตะบนสารแดงนะฮะเป็นคนกลาง นะก็ไปช่วยไก่เกลี่ยกันนะฮะ
เพื่อจะให้ชัดเจนว่าต้องเยียวยากันต่อไปยังไง จะยอมหรือไม่ยอมหรืออย่างไรนะเพื่อไม่ให้มีปัญหากันหลังจากนี้เบื้องต้นเนี่ยทางด้านของผู้ก่อเหตุก็จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลจนกว่าน้องเนี่ยจะหายเป็นปกติ
ตอนนี้อาการของน้องก็ก็ดีขึ้นนะพี่เบิร์ตแต่หัวแตกยาวมากนะคือไม้คิวอะ ตีหัวไปแล้วหัวเด็กมันก็อย่างเงี้ยก็แตกไปนะฮะนะแต่น้องบอกว่ายังยังปวดหัวอยู่บ้างเพราะว่าก็ตีแรงเหมือนกันนะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะพาไปหาหมอแล้วก็ตรวจอาการซ้ำอีกทีหนึ่งจนกว่าจะหายเป็นปกตินะฮะ